ใครที่จะทำฟันปลอมต้องดูให้ดี
เพราะว่าคราวนี้เป็นหมอกระเป๋า
หิ้วกระเป๋ามาแล้วก็ทำฟันปลอมแบบไม่ได้มาตรฐาน
ทีนี้กาวมันติดแน่นกับเนื้อฟัน

ถอนเกือบทั้งปากเลยค่ะคุณผู้ชม

หมอกระเป๋าพวกนี้มักจะไปหาเหยื่อ

แล้วนี่ค่ะกรณีนี้ไปหาพระสงฆ์

โดยทันตแพทย์พระเด็จภูลวิทยกิจ

พระพิสุสูงอายุรูปหนึ่งที่อำเภอแก่งคอย
มีอาการปวดฟันอย่างรุนแรงเลย

เอ็กซาเรย์ดูปรากฏว่าโอ้โห
คือทำไมโดนรากฟัน
เนี่ยมันถูกทำลายอย่างหนักเลย สาเหตุก็มาจากการใส่ฟันปลอมเถื่อนแบบติดแน่น แล้วเนื้อฟันแท้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะภาพเอ็กซเรย์โอ้โหหวาดเสียวเหมือนกันนะคะ ครับ

ว่าการรักษาจะต้องเริ่มรักษา

ฟันแท้ฟันดีเนี่ยทิ้งไปสิบซี่ค่ะ

คุณหมอให้ข้อความแบบนี้ให้ข้อมูลแบบนี้
บอกโอ้โหพออ้าปากพระท่านออกมาแล้ว งานยากเลย งานเข้าเลย นะฮะต้องบอกพระเลยบอกว่าต้องผ่าตัดเอาฟันเหล่านี้ออกมาด่วนเลยค่ะ ใช่ อืม

ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายเลย
ที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งฟันปลอม

รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยแล้วแก๊งนี้เนี่ยนะคะ
เขาจะมีวิธีการพูดจาหวานล้อม

หลงเชื่อยอมทำฟันปลอมด้วย

การที่จะเอาออกก็คือต้องผ่าออกนะครับ

ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเจอค่อนข้างเยอะ

โดยเฉพาะใช้พระเนี่ยนะครับ

โดยบางที่ก็คือทำให้พระฟรีนะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยได้ทำตาม ซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ นะฮะคุณหมอก็เผยถึงวิธีการของมิจฉาชีพเลยนะ ไป
ให้พระทำก่อน ทำให้ท่านฟรีและพระท่านก็จะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชน ให้กับชาวบ้านได้ทำตาม ใช่ ใช่ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนที่ชาวบ้านเขาทำเนี่ยชาวบ้านเขาต้องจ่ายตังค์ไงคุณผู้ชม ราคาพวกนี้มันไม่ได้ถูกด้วยแล้วมันไม่ถูกสุขอนามัยอะไรเลยเนี่ยนะคะดังนั้นคุณหมอเผด็จก็เลยฝากเตือนถึงประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อนะใครที่แบบหิ้วกระ ครับ
ช่วงโควิดแบบนี้ไม่ต้องเดินทางไปคลินิกหรอก

แล้วก็จะต้องทำในสถานพยาบาล

ไม่ใช่เอาฟันปลอมมาแล้วก็มาหยอดกาวติดได้เลยนะฮะ
ในโพสต์ที่คุณหมอโพสต์กรณีของหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้
พระเด็จก็ถามหลวงพ่อมีปัจจัยในการทำฟันเท่าไหร่
หมอพอเด็ดบอกได้สามร้อยก็พอ
แต่จริงต้องมาตัดไหมต้องมาทำใหม่ต้องอะไรอีกเยอะเลย

เพราะว่าก็สงสารเห็นเป็นแบบนี้นะคะ
แต่หมอพระเด็จเตือนไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนต่างด้วย
ระวังหมอฟันกระเป๋าเราเรียกว่าอะไรดีหมอกระเป๋าฟันหรือหมอฟันกระเป๋า
เป็นหมอฟันเถื่อนหมอกระเป๋าเถื่อนแบบนี้ค่ะ